หวัดนนทบุรี คนเป็นแม่เนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับ
นะครับเพราะว่าลูกสาวอายุเพียงแค่สิบสี่หายออกไปจากบ้าน

เดินไปค่ำมืดดึกดื่นคนเดียวแบบนี้
น้องต้องการจะไปเคลียร์ปัญหาเรื่องความรักกับแฟนหนุ่มของน้อง

อายุสิบสี่น้องออกจากบ้านไปมีเพียงแค่มีดหนึ่งเล่ม
แล้วก็มีเงินติดตัวประมาณสักห้าสิบบาท
น้องทิ้งข้อความเอาไว้ให้แม่อ่านว่า
หนูต้องการจะไปเคลียร์ใจกับแฟนหนู
ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วแฟนเขาจะเลิกกับหนูจริงๆเนี่ย

หนูจะใช้มีดแทงตัวเองให้ตายไปต่อหน้าเขาเลย
เนี่ยฮะหนูไม่อยากอยู่เป็นภาระแม่
หนูจะไปหาพี่กัสแล้วบอกว่ารักเขาที่สุด

น้องทิ้งข้อความเอาไว้ให้กับคุณแม่ได้อ่านครับ
คือแม่อ่านแบบนี้บอกเลยนะหัวใจสลายนะ

คนที่มีลูกเป็นห่วงลูกมากนะครับ
ไม่อยากให้ลูกต้องเจ็บต้องลำบากนะฮะ

จับภาพวินาทีเด็กผู้หญิงอายุเพียงแค่สิบสี่ครับ

ขึ้นช่วงกลางดึกประมาณห้าทุ่มสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นติดต่อหาน้องไม่ได้เลย

เพราะมีแค่มีดหนึ่งเล่มกับเงินห้าสิบบาท

คุณแม่อายุ สี่สิบแปด ก่อนหน้านี้ไปแจ้งตำรวจที่
โรงพักบางใหญ่นนทบุรีเอาไว้ครับ

แม่เนี่ยฝากบอกเลยว่าเป็นห่วงลูกมากกลับมาเถอะลูก

สาเหตุที่ลูกสาวหนีออกจากบ้านไปในครั้งนี้

ก็เลยอยากจะกลับไปเคลียร์ใจกับฝ่ายชาย

คือก่อนหน้านี้ลูกสาวไปอยู่บ้านแฟนที่ปลาจีนบุรี
ไปอยู่กับแฟนนุ่มแล้วทะเลาะกัน

ฝ่ายชายเลยโทรมาบอกว่าแม่มารับลูกแม่กลับบ้านไปด้วย

จากปลาจีนกลับมาอยู่กับบ้านแม่

ฝ่ายชายส่งข้อความเชิงข่มขู่ฮะ

มีทั้งทนายความยังไงก็ไม่กลัวหรอก

เป็นสาเหตุทำให้ลูกสาวคิดไม่ตก

เดินออกจากบ้านไปเพื่อจะไปเคลียร์

แล้วเงินก็มีอยู่ห้าสิบบาทเอง
เมื่อวานนี้แม่ไปที่บ้านของฝ่ายชาย

แม่ก็เป็นห่วงเข้าไปใหญ่เลยว่าอ้าว

ไม่รู้จริงมืดแปดด้านไปหมด
สิ่งที่แม่บอกผ่านหน้าจอโทรทัศน์

มีมีดมีมีดไปเล่มหนึ่ง
แล้วเขาได้ทิ้งข้อความอะไรบอกคุณแม่ไหม?

พูดประมาณว่า เออเขาจะไป

ผู้ชายบอกเลิกหรืออะไรอย่างนี้
เขาจะแทงตัวตายต่อหน้าผู้ชาย

แม่คิดถึงแม่เป็นห่วง

อยากให้กลับบ้านแม่คิดถึง

กลับมาเถอะลูกแม่เป็นห่วงจริง

มีรายงานด่วนเข้ามาว่าพลเมืองดีเนี่ย

และพบว่าน้องเนี่ยใช้มีดเนี่ย
กรีดแขนตัวเองตลอดทางเลยฮะ

จะไปหาแฟนนุ่มที่ปราจีนบุรี
พลเมืองดีจะพากลับไปส่งที่บ้าน

ก็เลยตัดสินใจเอาถ้างั้นพาไปพักอยู่ก่อน

จนกระทั่งเห็นข่าวว่าแม่ตามหาลูก

เกือบสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา

นนทบุรีครับ ปล่อยให้น้องเนี่ย

ที่บ้านด้วยตัวเองเขาให้เหตุผลว่า

ถึงหน้าบ้านกลัวโดนแจ้งตำรวจจับ

กฎหมายอะไรแบบนี้นะฮะก็เลยปล่อยให้
น้องลงที่หน้าปากซอยคุณแม่
พอเห็นหน้าลูกสาวครับโผล่เข้ากอด
แล้วพาลูกไปที่โรงพัก

กลับมาอยู่กับแม่กลับมาหาความรัก

อันนี้อาจจะต้องคุยกันภายในครอบครัวด้วย